ต่อที่โครงการที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ

สนองนโยบายของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานครับ
ในการทำโครงการอิ่มละสิบบาทขึ้นมาครับ
เป็นการลดค่าใช้จ่ายค่าครองชีพให้กับประชาชน

จากโครงการนี้ทำให้ทุกคนนั้นได้ทานอาหารอย่างอร่อยแล้วก็ถูกแล้ว
ทำให้คนในชุมชนนั้นได้มาพบปากกัน
สร้างความรักความสามัคคีระหว่างกันด้วย
ติดตามจากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินครับ
อาหารหวานคาวหลากหลายเมนูที่เปิดรอประชาชนและเพื่อนข้าราชการตำรวจ
เป็นอาหารมื้อเที่ยงในโครงการอิ่มละสิบบาท
เกิดขึ้นจากการร่วมแรงร่วมใจของ
ตำรวจนครบานประชาสำราญและภาคประชาชน
ซึ่งต่างนำอาหารมาเข้าร่วมโครงการ
ตามนโยบายของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ที่ให้แต่ละสถานีตำรวจในสังกัด จัดทำโครงการอิ่มละ สิบ บาท
อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือน
เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์และความเอื้ออาทร

อาหารและปริมาณที่ได้อาจจะไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินเพียง สิบ บาท
แต่สิ่งที่ได้มาคือคุณค่าทางจิตใจ
ในข้าวสิบบาทเนี่ยเราถ้าคาดหวังจะคืนความสุขให้ประชาชนเนี่ย
แล้วเราไปคิดในคุณค่าของราคาเนี่ย
เราจะมองดูแล้วมันไม่คุ้มกัน
แต่ความรู้สึกทางใจเนี่ยว่าทำไมตำรวจจะบริการประชาชนได้ไหม
ผู้ที่สัญจรไปมามาแจ้งความมาพักมาอะไร
ให้สถานีตำรวจเป็นสถานีตำรวจของประชาชน

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้ท่านผู้จัดการตำรวจนครบานเนี่ย
ได้ตั้งใจจริงว่าอยากจะให้สถานีทุกสถานี
ในแปดสิบแปดสถานีของตำรวจนครบานให้ดำเนินการ
แม้อาหารเนี่ยจะราคามากกว่า
แต่น้ำใจของตำรวจเนี่ยมีให้ประชาชนสิ่งนั้นสำคัญกว่า

ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก

ในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคือง
เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายของประชาชนได้อีกทาง วันวิสาการปวนเป็นอีกผู้หนึ่งที่เข้ามาใช้บริการ

เพราะเป็นโอกาสดีที่ได้ร่วมรับประทานอาหาร

และยังได้ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบระหว่างกัน
ภูมิใจมากเลยดีใจมากที่ทำแบบนี้

ก็ดูแลประชาชนดีค่ะ
เวลาเราไม่อยู่ก็ฝากบ้านได้อะไรได้โอเค

มั่นใจว่าอยู่แถวนี้แล้วโอเค

ค่ะ วันนี้กะว่าจะกินสักกี่ชามดีครับ

สอง ลำเลียงมาแล้วสอง
ภาพของตำรวจนั่งล้อมวงกินข้าวกับประชาชน
เป็นภาพที่ไม่คุ้นชินกันเท่าไหร่นัก

สามารถทำให้ภาพดังกล่าวปรากฏได้ชัดเจน
ซึ่งสิ่งที่หวังสูงสุดของโครงการนี้
คือสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
และตำรวจเป็นที่รักของประชาชน

ร่วมประธานกตรและกตรภาคประชาชนนะครับ

เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดี

มันที่ห่างไกลจากสังคมเมือง

เราการสร้างภาพลักษณ์เชิงบวก
เล็กน้อยให้ประชาชนพึงพอใจ
การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม

เงินสิบบาทที่จ่ายค่าอาหารให้กับโครงการนี้
อาจจะไม่มากพอสำหรับค่าอาหารนะครับ

นั่นคือความร่วมมือร่วมใจจากภาคประชาชน

ความสุขให้กันและกัน เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน เป็นภาพที่น่ารักนะครับตำรวจท้อง
ที่ร่วมทานอาหารกับประชาชนในชุมชนของตัวเองนะครับที่สำคัญ สิบ บาทอร่อยและถูกก็คาดว่าพื้นที่อื่นจะนำไปทำโครงการนี้ต่อเนื่องต่อไปนะครับ ประชาสำราญ นะครับค่ะขออีกทีนะคะสนอะไรนะคะประชา สำราญไปกันได้นะคะที่สนประชาสำราญนะคะ